ในพื้นที่ซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกหรือว่าซอยเสือใหญ่อุทิศ
ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแหล่งชุมชนนะครับ
มักจะเกิดเหตุอาธิกรรมหลากหลายรูปแบบ
โดยล่าสุดครับตำรวจกองปราบปรามสามารถจับกลุ่มสองผู้ก่อเหตุ
ที่มักจะตระเวนไปลักทรัพย์ตามบ้านต่าง
ก่อนที่จะนำของเหล่านั้นไปเปลี่ยนเป็นยาเสพติดนะครับ
และจากการจับกลุ่มครั้งนี้ก็สามารถขยายผลไปถึงแหล่งค้ายาได้ด้วย

ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษหรือคอมมานโดกองปราบปราม
คุมตัวนายกิติศักดิ์พันธะและนายสุเทพหานใจไทย
สองผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุลักษัพ
ในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกหรือซอยเสือใหญ่อุทิศและย่านโชคชัยสี่
หลังมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าทรัพย์สินภายในบ้านถูกขโมยหายไป
จึงจัดกำลังเฝ้าติดตามกระทั่งพบว่า
นายกิติศักดิ์และนายสุเทพจะร่วมกับพวกอีกหนึ่งคน

นายกิติศักดิ์เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่า
ในการลงมือแต่ละครั้งเขาจะขับขี่รถซาเล้งไปตามซอยต่าง
เพื่อหาบ้านที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ก่อนเข้าไปลักทรัพย์ ไม่ได้เรียกครับเพราะขี่ผ่านไป
เจอเอาได้ผมก็เอาเอาไม่ได้ผมก็ไม่เอา ครับ ส่วนใหญ่บ้านที่เราเข้านี่จะเป็นบ้านลักษณะ ก่อต่อเติมก่อสร้าง ครับ สิ่งที่เราเอาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไร พวกสว่านพวกเครื่องไฟฟ้าเนี่ย เฉกเช่นเดียวกับนายสุเทพพี่ชายของนายกิติศักดิ์
ที่จะใช้รถจักรยานยนต์ตะเวนเลือกบ้านคล้ายกับที่น้องชายทำ
แต่จะเลือกทรัพย์สินที่เล็กกว่า
หลังจากที่กลุ่มผู้ต้องหาขับรถตะเวนดู
และเลือกบ้านที่จะลงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อสบโอกาสค่ะก็จะเข้าไปลักทรัพย์สิน
ไม่ว่าจะเป็นไดนาโมสว่าน
หรือแม้แต่กระทั่งลำโพงหรือเครื่องปรับอากาศนะคะ
โดยทั้งหมดนั้นจะถูกเคลื่อนย้ายเข้าสู่รถซาเล้ง
เพื่อนำไปเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนเป็นเงินหรือยาเสพติด
ซึ่งยาเสพติดเหล่านั้นผู้ต้องหาทั้งสองให้การว่า
ซื้อมาจากร้านรับซื้อของเก่าที่อยู่ในซอยเสือใหญ่อุทิศ
ทำให้ตำรวจคอมมันโดต้องจัดกำลังเข้าจู่โจมตรวจค้นขยายผล
จากร้านรับซื้อของเก่าแห่งนี้
โดยปฏิบัติการดังกล่าวเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาของเช้าวันนี้
ซึ่งตามเป้าหมายมีผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวนสองคน
แต่จากการตรวจค้นสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ห้าคน
และพบของกลางเป็นอุปกรณ์การเสพและยาบ้าจำนวนหนึ่ง
ซุกซ่อนอยู่ในกล่องรองเท้าใต้บันไดบ้าน
ซึ่งนางสาวสิริพรพาผลรับเป็นเจ้าของ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อเสพ
พร้อมเตรียมขยายผลจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องต่อไป
ท้ายที่สุดแม้การจับกลุ่มผู้ต้องหาอาจขยายผลไม่ถึงตัววงการใหญ่
แต่นั่นก็ถือว่าเป็นการตัดวงจรผู้ขายไปได้อีกรายหนึ่ง
ทั้งนี้พันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษก็อยากฝากเตือนให้ประชาชนที่กำลังต่อเติมบ้าน
ใช้ความระมัดระวังและควรตรวจเช็คผู้ก่อสร้างให้ดี
เพราะกลุ่มผู้ต้องหามักแฝงตัวเข้ามาได้โดยง่าย
แต่หากผู้เสียหายรายใดเคยถูกลักทรัพย์ ก็สามารถเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สิน
ได้จากสถานีตำรวจนครบาลใกล้เคียงเพื่อติดต่อขอรับของคืน
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน